ประชาชนเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์และกราบศักระหลวงพ่อคูณ
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นจำนวนมากนะคะ
วันนี้เป็นวันหยุดคนก็เลยเดินทางกันไปค่อนข้างเยอะนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีกลุ่มสตรีหญิงกล้าหลานย่าโม
ร่วมกันรำถวายหลวงพ่อคูณในชื่อชุดว่าพุทธานุภาพนะคะ
นี่ค่ะเป็นการรำในชื่อชุดพุทธานุภาพ
ของกลุ่มสตรีหญิงกล้าหลานย่าโมโคราช
ที่ด้านหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
หลังจบการสวดพระอภิษฐรรมและในรอบ สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ทั้งหกสิบชีวิตเดินทางมาจากตำบลโคกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
รวมตัวกันมากราบและวางดอกไม้จันทร์หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
แล้วก็รำถวายด้วยนะคะเพื่อเป็นการแสดงมุฒิตาจิตค่ะ
ทุกคนมีความตั้งใจนะคะที่จะมาแสดงมุฒิตาจิตให้กับหลวงพ่อคูณค่ะ
หลวงพ่อได้ให้คำสอนให้ทำให้พวกเรามีความสบายใจ
สอนให้พวกเรารู้จักพอเพียงไม่โลภ
สิ่งใดที่ไม่ใช่ของตัวเองอย่าไปหวังอย่าไปมักได้ของผู้อื่น
ตลอดทั้งวันนะคะมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันทร์อย่างไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
หนึ่งในนั้นคือเด็กหญิงปฏิตาจิระวงถาวรหรือว่าน้องขวัญอายุแค่แปดขวบเองนะคะ
เดินทางมากับครอบครัวจากอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
น้องขวัญเป็นเหยื่ออุบัติเหตุเมาแล้วขับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาการสาหัสจนต้องถูกตัดขาซ้ายทิ้งค่ะ
แต่น้องก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้เหมือนเด็กปกติเลยนะคะน้องใส่ขาเทียมนะคะเนี่ยค่ะขาเทียมเนี่ยราคาเป็นแสนนะแล้ว
ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะเวลาน้องโตขึ้นนะคะก็ต้องเปลี่ยนขาเทียมไปเรื่อย
แต่เพราะบารมีของหลวงพ่อคูณค่ะบรรดาศิษยานุสิตของหลวงพ่อคูณช่วยกันบริจาค
ช่วยเหลือน้องขวัญเนี่ยค่ะน้องบอกว่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงได้รับเงินบริจาคถึงห้าแสนบาทนะคะ
นี่คือด้วยบารมีของหลวงพ่อคูณจริงใช่ น้องขวัญกับคุณพ่อคุณแม่ก็มากราบวางดอกไม้จันทร์กราบลาหลวงพ่อคูณค่ะ
ขวัญบอกว่าแม้ตัวเองจะไม่เคยพบหลวงพ่อแต่แม่ได้เล่าให้น้องฟังว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร
แล้วก็สอนน้องอยู่เสมอว่าหลวงพ่อท่านมีเมตตาช่วยเหลือน้องช่วยต่อชีวิตให้น้องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ที่ไหนอยู่ไกลขนาดไหนเราก็ต้องมาเพราะว่าต้องมาบอก ต้องมากราบท่านครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย บอกเขาว่าเนี่ย หลวงพ่อคูณท่านมีบุญคุณกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องนับถือท่านนะเราต้องเป็นคนดีในเจตนารมณ์ของหลวง พ่อคูณนะเราให้เราเป็นคนดี
ถามค่ะถามว่าพ่อครูเป็นใครคะ
เขาบอกว่าท่านเป็นท่านเป็นพระที่คนนับถือเยอะ
ท่านเป็นคนใจดีท่านชอบเหลือคนอะไรอย่างนี้
ถ้าถามว่าเด็กเด็กจะเข้าใจเราไม่เข้าใจหรอก
แต่ถ้ารู้ว่าถ้าบอกว่าเป็นคนดีเด็กจะเข้าใจ
ถ้าหนูโตไปหนูอยากจะเป็นพยาบาลค่ะ
เพราะว่าหนูจะได้ช่วยเหลือคนพิการด้วย อืม ครับ
หลังเกิดเหตุแจ้งไปที่คณะกรรมการวัดบ้านไร่
เพื่อเปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องขวัญ
ก็แจ้งทางสื่อสังคมออนไลน์
ว่าการเปิดรับบริจาคเป็นการทำบุญตามกำลังศรัทธา
ไม่ได้โปรโมทไม่ได้ขายพระเครื่อง
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกรณี
เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีของครอบครัวน้องโดยตรง
ซึ่งได้ทำตามหลวงพ่อคูณที่ท่านสอนไว้ว่า
ทำบุญอย่าหวังอะไรตอบแทน

เจ้าหน้าที่ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และจัดเตรียมสถานที่
ซึ่งใช้ประกอบพิธีลอยเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
ในวันที่ สามสิบ มกราคม
โดยได้ทำความสะอาดสถานที่รอบนะคะ
แล้วก็ทำบันไดทางลงไปที่จุดจอดเรือลาดตระเวนลำน้ำหนึ่งหกเก้าหรือเรือซ้ออา
ก็จะนำเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณขึ้นไปลอยอังคารในลำน้ำโขง
ตอนนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ

ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการซ้อมใหญ่พิธีลอยอังคารค่ะ

ครับ วันพระ